คุณผู้ชมคะลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราพูดถึงทุกวันเลยนะคะแต่ไม่ได้พูดถึงตัวครูปรีชาหรือหมวดจรูนแบบตรงๆสักเท่าไหร่ ครับ
ส่วนใหญ่ความเคลื่อนไหวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือคลิปที่เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนำมา
เผยแพร่ สิบ คลิปด้วยกัน ความเคลื่อนไหวของฟ้า ดรสุกิจ นายอัจฉริยะ
มีอยู่สามคนนี่แหละสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
นะคะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

สาวปริศนาสามคนพาดพิงถึงคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี
คลิปนะคะก็เผยแพร่ผ่านเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ซึ่งก็บอกว่าบทสนทนาเหล่านี้เป็นการพาดพิง
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้บังคับการปราบราม
ติดต่อให้อีกฝ่ายถอนฟ้องเพื่อแลกกับการช่วยเหลือในบางกรณี
หลังจากคลิปเสียงต่างถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล
คนที่เกี่ยวข้องก็ค่อยทยอยออกมาชี้แจง
โดยเฉพาะฟ้าค่ะนางสาวกนกพันธ์หมวกสวัยยอมรับว่าเป็นเสียงของเธอเอง
คุยกับเพื่อนแล้วก็ขอโทษคนที่เธอพูดพาดพิงถึงนะคะ
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหนึ่ง
ผู้ที่ถูกพาดพิงก็ยืนยันว่าไม่กังวลใจอะไร
ที่ผ่านมากำชับให้ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ต้องตอบโต้
แต่พอตำรวจนิ่งกลับมีกระแสเรื่องการรับเงินเกิดขึ้น
ก็ยืนยันว่าไม่เคยคุยไม่เคยรู้จักกับฟ้ามาก่อนค่ะ
ในคลิปเสียงมีการซัดทอดถึงพลตำรวจรีไมตรีฉิมเฉิด

ซึ่งท่านก็รับผิดชอบคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทโดยตรง

ตำรวจกองปราบรับเงินมาทำคดีนี้
ทำให้พลตำรวจรีมัยตรีต้องออกมายืนยันว่า

เรื่องนี้ยอมไม่ได้เพราะว่าองค์กรเสียหาย
ก็ออกมาขอโทษคนที่ตัวเองพูดถึง
บอกว่าไม่ได้มีเจตนาทำให้เสื่อมเสีย
เป็นการพูดคุยเมาส์มอยกับเพื่อนนะคะ
ก็พูดถึงเจตนาของคนปล่อยคลิปด้วยนะคะ
ว่าปล่อยคลิปแบบนี้ต้องการทำให้เกิดความแตกแยกหรือไม่
ส่วนคนที่เกี่ยวข้องอย่างดรสุกิตภูลศรีเกษม
ที่ปรึกษาด้านคดีความซึ่งก็ถูกอ้างถึงในคลิปนะคะ

ไม่ให้อภัยค่ะสำหรับการถูกพาดพิงแบบนี้นะคะ
ขอให้ฟ้าไปทำตัวเองให้ดีก่อนเถอะ
ต้องมาขอโทษเขาไม่รับสายเลยไม่ติดต่อด้วยเลยนะคะ
หลังจากนั้นอีกหนึ่งวันครับนายอาจริยะไปแจ้งความ
ดำเนินคดีกับดรสุกิตแล้วก็นางสาวฟ้า
ในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณานะครับ
แจ้งความที่สพพระประแดงสมุทรปราการ
ก็เป็นการแจ้งความกรณีที่ดรสุกิตได้โพสต์ภาพเหตุการณ์
ในอดีตของนายอาจริยะพร้อมกับครอบครัว
โดยเอาภาพไปตัดต่อแล้วก็โพสต์ข้อความหมินประมาท
จนสมาชิกเฟซบุ๊คของดรสุกิต
เข้าไปแสดงความคิดเห็นในรูปแบบต่างทำให้เสียหาย
ส่วนนางสาวฟ้าเนี่ยเอาโพสต์นั้นไปแชร์ต่อ

เมื่อนางสาวฟ้าได้ตัดสินใจไปบวชชีพราม
ที่วัดบุญศรีมุณีกรอยู่ย่านรามอินทรากรุงเทพ
บอกว่าจะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
หลังจากที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรีแล้ว
โอ้โหตัวเธอได้รับผลกระทบหนักเหลือเกิน
ฟ้าบวชชีพรามวันเดียวนะคะคุณภาคภูมิก็บอกว่า
ที่บวชวันเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมไปยื่นหนังสือ

ที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติไม่ชอบกลางในวันพรุ่งนี้
ก็คือจันทร์ที่เก้าเมษายนนั่นเองค่ะ
มีภารกิจว่าอย่างนั้นนะฮะ
วันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยตามไปดูหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
วัดบุญศรีมุณีกรย่านรามอินทรา

บวชชีพรามไปหนึ่งวันด้วยกันนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็บอกว่าเพื่อต้องการหนีความวุ่นวาย
แล้วก็มรสุมชีวิตที่ถาโสมเข้าใส่
จากคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
วันนี้ตลอดทั้งวันเธอก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดนะครับ
ก็อยู่ครบหนึ่งวันตามที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ
โดยบอกว่าการบวชชีพรามในครั้งนี้

แต่เป็นความตั้งใจที่จะบวชอยู่แล้ว
เพียงแค่ต้องการถอยออกมาจากความวุ่นวายทั้งหมดแล้วตั้งสติ
พร้อมกับฝากถึงสังคม

อย่าสร้างกรรมสร้างบาปกันเลย

เรื่องบวชเนี่ยเรามีความตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ก็คือปีที่แล้วก็ไปถือศิลป์มาตอนปลายปี

เพราะว่าถึงวันเกิดเนี่ยก็คงจะต้องบวชเพราะว่ามันชงใหญ่

มรสุมชีวิตด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง
คือเรามัวแต่ไปอยู่กับ
กับสื่อกับทางโลกอะไรอย่างนี้ไม่ถอยหลัง
คือคิดว่าเออถอยหลังสักก้าวหนึ่งลอง
หลังสักก้าวนึงแล้วก็อยู่กับความนิ่งดู
กระแสสังคมมันถาโถม
คือมันมันประดังประเด็นแบบ

พอมันไม่มีสติเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงก่อน

แต่พอได้เข้าวัดเนี่ยก็รู้สึกว่าเออ
มันมีสติขึ้นว่าเราจะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้คือมันน้อยคนนักอะที่คน
ธรรมดาคนนึงจะต้องมายืนอยู่ตรงจุดเนี้ยแล้วก็มาโดนคนทั้งประเทศด่าเนี่ยตอนแรกคิดเลยนะว่า
อดีตชาติเราไปติดอันนี้อะไรเขาเนอะ
อะไรอย่างนี้คนถึงได้เกลียดเราขนาดนี้

ประชาชนที่ด่าณตอนนี้นะคะ
อย่าสร้างอย่าได้สร้างกรรมปากเลยอย่า

ก็คือเจตนาดีแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร

หยุดแล้วก็ถอยออกมาสักก้าวนึงเนี่ย

เพราะงั้นเราก็เลยถึงได้หันหน้า

อ่า
เท่าที่ฟังนี่รู้สึกว่าเธอก็จะเป็นคน

นี่ถ้าไม่ได้ผลบุญในอดีต
มาช่วยเกื้อหนุนนี่ไม่รู้ว่าจะโดนหนักขนาด
ขนาดไหนนะมรสุมชีวิตในช่วงเวลานี้

เพื่อต้องการไม่ให้มีการละเมิดสิทธิ์
โดยไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเกิดขึ้นอีก

ฟ้าจะไม่ค่อยได้มีส่วนเท่าไหร่

คนที่นำมาเผยแพร่จะซัดใครต่อก็สุดแท้แล้วแต่

แต่ถ้าเกิดว่ามันปล่อยให้สังคมมันเป็นแบบนี้
มันก็จะเป็นการละเมิดกันล่ำไปเรื่อยไป
ณวันนี้ก็เหมือนกับว่า

ก็เหมือนกับเป็นบทเรียนให้สังคมได้รู้ว่า
การที่ไม่ชอบกันเอาแอบอัดคลิปเสียง

เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในกรณีของของแม่ชีเนี่ย
ถ้าไม่ทำต่อไปสังคมวันข้างหน้าเนี่ย
ก็คงจะละเมิดกันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายค่ะ
อ่าส่วนการบวชชีพรามของนางสาวฟ้าก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ

บอกว่าพรุ่งนี้วันจันทร์วันพรุ่งนี้นะครับ
จะนำกระเช้าไปขอเข้ามาพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ส่วนวันอังคารต้องไปปรึกษาทนายความเรื่องการถอนฟ้อง

ประกอบกับจะต้องเข้าไปดูเรื่องสำนวนที่สารอาญาคดีทุจริต

ก็เพราะเห็นว่าฟ้าบวชชีพรามทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับดรสุกิจว่ารู้สึกยังไง
เพราะฟ้าเขาก็พยายามจะโทรศัพท์ไปขอโทษ
ฟ้าก็พยายามให้ไทยรัฐทีวีเป็นสื่อกลาง

รสุกิตก็บอกไม่ต้องพอเถอะแค่ไปทำตัวเองให้ดีดีกว่า
รสุกิตก็เลยบอกว่าขออโหสิกรรมนะคะเพราะว่าเป็นวันพระนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องติดต่อมาแล้วค่ะอย่าติดต่อมาอีกเลย
ก็อนุโมทนาด้วยนะฮะ ก็ดีอนุโมทนาด้วย
การบวชของคุณฟ้าครั้งนี้ค่ะสามารถที่จะไถ่โทษความผิดที่
มีการกล่าวถึงดรได้ไหมคะ?
ก็เขาก็เปล่งวาจาแล้วนี่ ว่ากรรมใดที่เขาได้ล่วงเกิน
หลายๆคนด้วยใจและวาจาใจเนี่ยก็ขอให้อโหสิกรรมให้เขาด้วย
ผมวันนี้เป็นวันพระ ผมก็เอาโหสิกรรมให้
ไม่ติดใจที่จะไป เกลือกกลัวอะไรด้วยละ
นะฮะ ค่ะแล้วเอ่อทราบเอ่อทราบว่าพี่ฟ้าเนี่ยเขา บวชแค่วันเดียวส่วนตัวดรคิดยังไงคะ
บวชวันเดียวดีแล้วจะได้ได้บุญถ้าบวชหลายๆวันคนโกหกมันไม่ได้บุญหรอก นะ
บวชวันเดียวให้มันมีสติที่มั่งคง แล้วก็จะพูดอะไรเนี่ยอย่าสักแต่ปาก
ถ้าบวชหลายๆวันเนี่ยจะบาปมากกว่านี้อีก

เขาบอกเขาอโหสิดรสุกิตภูลศรีเกษมนะคะ
แล้วก็บอกกับทีมข่าวของเราด้วยบอกว่า ฝากไปบอกฟ้าด้วยนะ
ไม่ต้องติดต่อมาแล้วไม่ต้องพยายามติดต่อมาอีกค่ะ
อืม หลังจากนี้ต่อไปผ่านไปแล้วสมมติเขาพยายามจะติดต่อเข้ามาอีกหรือ
ไม่ต้องติดต่อเลยนะฮะ นะฮะไม่ต้องติดต่อผมมาเลยนะ
หลังจากนี้ไปถ้ามันมีข่าวพาดพิงถึงผมผมก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับเขาด้วย
เราจะเป็นสะพานใช่ไหมคุณเขียนมาสอน

ทีนี้เนี่ยดรสุกิตเขาก็ไปให้การกับทางตำรวจนะคะ
กรณีที่เป็นพยานให้กับในแผน
แผนก็เป็นหนึ่งในพยานของคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเนี่ยค่ะ
ก็คือพอให้สัมภาษณ์กับเราเสร็จก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรกับเรามากนักนะคะ